เลือกตั้งครั้งนี้มีจำนวนสอสอห้าร้อยคนเป็นสอสอแบบแบ่งเขตสี่ร้อยคน
และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน
ทีนี้มาดูสูตรคำนวณหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคจะได้จากสูตรหารร้อยว่าเป็นอย่างไร
สูตรหารร้อยหมายถึงการนำคะแนนเสียงเลือกตั้งของพักการเมืองทั้งหมดจากบัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อ
มาหารด้วยจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อคือ หนึ่งร้อย คน
จากนั้นจึงมาคำนวณหาจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพักจะได้ตามสัดส่วนคะแนน
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคะแนนเสียงของทุกพักรวมกัน สามสิบเจ็ด ล้านคะแนน
คะแนนเฉลี่ยต่อสอสอหนึ่งคนจะเท่ากับ สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนน
การคำนวณก็คือเอา สามล้านเจ็ดแสน เป็นตัวตั้ง หารด้วย
แบ่งเป็นสสเขต หนึ่งร้อย คน และแบบบัญชีรายชื่ออีก สิบ คนนั่นเอง